คุณผู้ชมคะเดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยแวดวงดนตรีกันบ้างดีกว่านะคะ
ครบรอบ สิบสอง ปีนะคะอยู่ในวงการมา สิบสอง ปีซะแล้ว
สำหรับเกสโนว่าเตรียมพบกับคอนเสิร์ตใหญ่ได้เลยค่ะ
สิงหาคมนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับ
ก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา
แน่นอนก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของเกสโนว่าเลยนะครับ

ส่วนเรื่องข่าว สิบสาม หมูป่านะคะ

และหากมีโอกาสตนในฐานะผู้บริหารอาหารแบรนด์ดังค่ะ
ก็จะขอติดต่อไปยังน้องนะคะ
แล้วก็พี่เจ้าที่เอาของไปให้ด้วย
พร้อมทั้งร้องเพลงให้ฟังเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
เราก็มีส่งพวกขนมเบเกอรี่
หรืออะไรที่มันสามารถแบบส่งไปขนไปง่ายเนี่ย
ก็มีการส่งขึ้นไปให้ทีมงานหรือหน่วยปฏิบัติการข้างบนตรงนั้น
แล้วก็เหมือนแบบไปร้องเพลงให้เขา
จะไปด้วยใจเพื่อที่จะแบบเหมือนไปแสดงความยินดี
แล้วก็ไปแบบให้กำลังใจน้องเขาอะไรอย่างนี้
ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะคะ
ด้านอาหารด้านเสียงดนตรีพี่เกสโนว่าเดี๋ยวเขาจัดให้พี่เนม นั่นเองใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยละกันนะคะ